มีแม่ค้าขายกุ้งกล้ามกราม
ปรากฏว่าช่วงนี้ขายดีขายดี
เพราะว่าเจนิดเจ้าของร้านท่านนี้นะครับ
เขาบอกว่าซื้อกุ้งตอนนี้แถมพระให้เลย

นี่แหละครับกุ้งกล้ามกรามของเจนิด
วางขายหน้าศูนย์พระเครื่องตำบลบาง
สมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ช่วงนี้ขายดีกว่าร้านไหนเลย
ก็เจนิดเขางัดกลยุทธ์ซื้อกุ้งแจกพระนั่นเองนะครับ

ในปีใหม่นี้ให้ให้คนซื้อร่ำรวยร่ำรวยมีความสุข อะไร อืม

ก็ขายเฉพาะปีใหม่ค่ะ
วันที่ สามสิบก็ หมดกุ้งแล้วเพราะแพ หยุดค่ะ อ๋อหมดอ๋อ อ๋อ
ขายเฉพาะช่วงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคุณนะก็ขาย

ก็เลยให้ของศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคล
ให้แก่คนที่มาซื้อจะได้มีความสุขปีใหม่
ใครที่จะซื้อกุ้งแล้วก็จะไปทานที่บ้าน
ผ่านไปอาจจะขับรถก็เลยอยากจะให้โชคดี

นอกจากปลอดภัยแล้วรวยเฮงด้วยนะ
เพราะว่าเป็นพระรุ่นไหนรู้ไหมคุณ
พระเครื่องหลวงปู่ฟูวัดบางสมัครรุ่นกฐิน
เหรียญด้านหน้ามีคำว่าเศรษฐี

แล้วก็ยังมีเหรียญปิดตาแจกให้ลูกค้าอีก

งานนี้เลยมีทั้งลูกค้าขาประจำและขาจร
แวะมาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายเลยครับ

บาทต่อกิโลกรัมก็ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ละวันขายหมดเกลี้ยงเลยไม่เพียงพอกับความต้องการของลูกค้า
จนต้องสั่งกุ้งมาขายเพิ่มนะครับ
ไม่ใช่ขายกุ้งโดยพึ่งพระอย่างเดียวนะ
เขาเรียกว่าต้องพึ่งความสดของกุ้งด้วยนะฮะ
เจนี่เขาไปเอามาสดเลยนะครับ
โดยคุณตำรวจเห็นเจนิดขายดิบขายดีก็เลยแวะมา
ไม่ได้มาจับอะไรนะแวะมาเยี่ยมเยี่ยน
แม้ไม่ได้ซื้อหาแต่เจนิดก็ไม่แรงน้ำใจ
ก็มอบพระให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณพี่ตำรวจเขาด้วยเลยนะครับ